ท่านผู้ชมครับมีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องของเด็กหญิงเป็นเด็กสาววัยสิบหกปีที่เป็นนักเรียนชั้นม๓
วันนี้ก็มีผู้ที่เป็นองค์กรต่อต้านค้ามนุษย์
พาแม่ของน้องแล้วก็น้องเนี่ยอายุสิบหกปีนะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอท่าเรือนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับครูคนหนึ่งเป็นครูผู้ชาย
วิชาภาระศึกษาอยู่ที่โรงเรียนย่านคลองเตย
นะฮะซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดเผยชื่อโรงเรียนกันแล้วนะครับ

วันนี้เขาเอาหลักฐานต่าง
เพื่อไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูผู้ชายคนนี้นะครับ
เป็นครูวิชาภาระนะครับ
โดยน้องเนี่ยบอกว่าถูกข่มขืนในห้องลูกเสือชั้นสามของอาคารเรียน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนมิถุนายน
แต่ความจริงแล้วน้องบอกว่าน้องเนี่ยถูกกระทำอนาจารย์มาก่อนด้วย

คือพ่อกับแม่ของน้องเป็นลูกจ้างชั่วคราว
พนักงานฝ่ายอาคารแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่โรงเรียนที่เกิดเหตุ ค่ะ
น้องก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกนะฮะ
แล้วเมื่อ๓ปีที่แล้วตอนเรียนอยู่ป๖
ตอนนั้นอายุสิบสองหลังเลิกเรียน
ครูพระผู้ชายคนนี้เรียกให้ไปช่วยทำความสะอาดห้องเรียน
พอไปถึงก็ถูกผลักนอนกับพื้นแล้วก็ถูกขึ้นคล่อม
ถลกเสื้อนักเรียนถึงหน้าอกด้วยตอนนั้นอยู่ปหกนะ
แต่ว่าน้องดิ้นสุดชีวิตเตะเข้าที่ขาที่เป้ากางเกงของครูคนนี้
แล้วก็หนีมาได้ มาเล่าให้พ่อให้แม่ฟัง
แต่ตอนนั้นพ่อกับแม่บอกว่าก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่า
ก็เป็นแค่พนักงานตัวเล็กในโรงเรียนนะครับ
แล้วเท่าที่รู้ก็มีเพื่อนนักเรียนของน้องเนี่ย

ก็เคยถูกครูคนนี้อนาจารย์หลายอย่าง
โอบกอดกอดจูบหอมแก้มอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย
บางคนบอกถูกเลียหูอะไรแบบนี้ถูกจับนู่นนี่นั่น
ผู้ปกครองตอนนั้นแจ้งไปยังผอโรงเรียนแล้ว
ตั้งกรรมการสอบวินัยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผลออกมาพบว่าผิดวินัยร้ายแรง
แต่โทษคือพิจารณาให้ไม่พิจารณาขั้นขั้นเงินเดือนสองวาระอ่า

เวลาผ่านมาน้องจบมหกปหกไปแล้วไปเรียนต่อที่อื่น
แต่ยังต้องพักอาศัยอยู่ที่เดิมเพราะว่าพ่อแม่ทำงานที่นี่
ผ่านมาสามปีนะครับ มีจดหมายทางราชการ
เมื่อช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาให้น้องไปที่สำนักงานเขตคลองเตย
เพราะว่าเรื่องตั้งกรรมการสอบวินัยเนี่ยมันไปที่เขตคลองเตย
เจ้าของพื้นที่บอกว่าเนี่ยต้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรแบบนี้
จนกระทั่งสองมิถุนายนครูที่ก่อเหตุมาเจรจา บอกน้องว่าขอเจรจาด้วยหน่อย นะฮะ
นัดคุยกับน้องแล้วก็เพื่อนทุกคนเลยเดี๋ยวครูจะขอเจรจาด้วยนะครับ
นัดเจอกันแต่ครูเนี่ยนัดตอนดึก ถึงเวลานัดหมายเมื่อต้นเดือนมิถุนายนนะ
น้องก็ไปปรากฏว่าไม่เจอเพื่อนเลย น้องอยู่แค่คนเดียวเจอกับครูนะครับ
แล้วครูเนี่ยบอกว่าอ๋อขออนุญาตแม่กับญาติญาติแล้วไม่ต้องห่วงครูจะพาไปกินข้าวก่อน
ปรากฏว่าพอไปถึงนะครับ ครูเนี่ย ก็พาไปที่ห้องลูกเสือชั้นสามของอาคารนะครับ
แล้วก็นั่งคุยอยู่แป๊บเดียวก็ผลักน้องล้มลงแล้วทีนี้ข่มขืนเลย
ขึ้นคล่อมแล้วข่มขืนเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ทีนี้น้องดิ้นลนไม่ไม่หลุด ก็ถูกข่มขืนจนได้นะครับ
แล้วครูก็บอกว่าอย่าไปบอกใครนะพยายามพูดปลอบใจอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แล้วก็ให้เงินมาร้อยหนึ่งบอกไปซื้อข้าวมากินกันดีกว่า
น้องก็เลยทำทีเดี๋ยวไปซื้อให้ก็ได้เพื่อจะ ให้หลุดออกมาแล้วก็หนีรอดออกมาได้แล้วมาฟ้องแม่ ค่ะ
แม่ก็เลยไปแจ้งความเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นก็เลยนำมาสู่การไปตรวจร่างกายหลักฐานต่างๆนะครับ
แล้วก็นำมาแจ้งความเพิ่มเติมที่สอนอท่าเรือในวันนี้
คนที่พามาก็คือคุณรณสิทธิ์ พฤกษยาชีวะนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสืบสวนองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์นะฮะ
แม่ของน้องที่เสียหายให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวฟังดูก่อนนะครับ
ค่ะ ทุกอย่างดำเนินการเรียบร้อยทางตำรวจก็ดำเนินการให้เราตามที่เราร้องขอไป
ขอบคุณพี่สื่อทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่ถูกกดดันจากทางโรงเรียนไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะทางผู้บังคับบัญชาก็ให้ความเป็นธรรมกับเราเต็มที่ค่ะ
ได้ดำเนินการในส่วนของท่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
สภาพจิตใจของน้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้น้องก็โอเคขึ้นค่ะแต่ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อย
ก่อนหน้านี้คุณแม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณครูที่ถูกกล่าวหาไหมฮะ
ไม่ได้คุยกันนะคะตั้งแต่เกิดเรื่องเราก็ไม่คุย
คุณแม่ครับตัวของครูเขาได้มาขู่อะไรเราไหมว่าเราอยู่ใต้บังคับบัญชา

ไม่ค่ะ ไม่ขู่เลย ไม่ขู่

มาติดต่อขอพูดคุยมาอะไรกับเราไหมฮะ
มาช่วยเหลือด้านคดีให้กับน้องแล้วก็แม่นะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นโอ้โห
น้องถูกกระทำตั้งแต่ปหกถูกอนาจารย์
มามสามถูกข่มขืนแล้วไม่ใช่แค่น้องคนเดียว
จากที่น้องเคยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยครูคนนี้
มีพฤติกรรมอนาจารย์เพื่อนสิบกว่าคน
ณขณะนี้นะครับตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่า
มีเด็กที่ถูกอนาจารย์ลักษณะเดียวกับน้องเนี่ย

ไม่รู้ว่าจะถึงขั้นร้ายแรงมีใครถูกข่มขืนด้วยหรือเปล่านะ
แต่เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยคือยี่สิบกว่าคนแล้ว
แล้วครูคนนี้ที่ถูกสั่งย้ายออกไปเนี่ย
ถูกสั่งย้ายออกจากโรงเรียนระหว่างตั้งกรรมการสอบสวน
ซึ่งก็เพิ่งมามีการเรียกให้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ในช่วงเวลานี้จนครูเนี่ยอ้างว่าเดี๋ยวจะขอเจรจา
แล้วก็ฉวยโอกาสข่มขืนเด็กเนี่ย
ทั้งที่แจ้งเรื่องแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนกันมาตั้ง
ปีแล้วแล้วที่ย้ายเนี่ยคือย้ายจากโรงเรียน
ไปประจำที่ฝ่ายกองการศึกษาสำนักงานเขตคลองเตย
ซึ่งมันใกล้กันมากระหว่างโรงเรียนกับเขต

มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยช่วงเย็นแล้วคุณครูคนนี้เขาเข้ามา
ขอให้น้องไปทำความสะอาดห้องเรียนนะครับน้องเขาก็ไป
พอไปถึงในห้องเรียนปรากฏว่าครูก็ล็อกประตูเลย
แล้วก็จับน้องผลักกดลงพื้นแล้วก็พยายามที่จะ
อนาจารย์ทางเพศนะครับพยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศ
ปรากฏว่าน้องเขาเนี่ย สามารถที่จะดิ้นหนีหลบออกมาได้นะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปแจ้งผู้ปกครองนะครับ
แล้วก็เขาก็ยังได้เห็นด้วยตัวเองว่าครูคนเดิมเนี่ย
ได้ทำอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศเพื่อนเขาคนอื่นอีก
โดยการที่กอดจูบรูปคลำจูบปากอะไรทำนองนี้นะฮะ
หลังจากที่เพื่อนคนอื่นถูกกระทำเหมือนกันนะครับ
ก็ได้รวมตัวกันไปแจ้งต่อคุณครูคุณครูในโรงเรียน
ปรากฏว่าคุณครูในโรงเรียนเนี่ยไม่เชื่อว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ
ก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรคุณพ่อคุณแม่น้องน้องเหล่านั้นเนี่ย
ก็ได้รวมตัวกันเพื่อที่จะแจ้งข้อมูลเหล่านี้ต่อคุณครูนะครับ
ก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการจากสำนักงานเขตขึ้นมาตรวจสอบนะฮะ
ว่าคุณครูคนนี้มีความผิดดังกล่าวหรือไม่นะครับ
ผลจากการตรวจสอบเนี่ยครับผมไม่ทราบแล้วก็ไม่เห็นเป็นลายลักษณอักษรนะฮะ
แต่ว่าได้ทราบจากทางคุณแม่เขาซึ่งคุณแม่ก็ทราบมาอีกทีนึงว่า
เป็นความผิดวินัยร้ายแรงนะฮะแต่ว่าโทษเนี่ยเพียงแค่ระงับการพิจารณาเงินเดือนสองวาระเท่านั้นเอง
และมีหนำซ้ำคุณครูคนนี้ยังสามารถที่จะสอนและอยู่ในโรงเรียนต่อได้
จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาสามปีกว่านะครับสามปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครูเขาก็ล่วงละเมิดทางเพศเด็กมาตลอดเวลาพฤติกรรมไม่หยุดนะฮะ
จนกระทั่งมาวันหนึ่งเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วออกอุบายอีกครั้งหนึ่งให้
ให้มีการเจรจากันใหม่โดยบอกว่าน้องโดยให้น้องเขาเนี่ยไปเปิดห้องรอ
ห้องเรียนรอในในโรงเรียนนะฮะเสร็จปุ๊บคุณครูก็ตามเข้าไป
พอครูก็ตามเข้าไปก็ใช้กำลังในการข่มขืนกระทำชำเลา
กับน้องคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
น้องเขาสามารถที่จะวิ่งหนีออกมาได้หลังจากที่คุณครูเสร็จกิจนะฮะ
วิ่งหนีออกมาได้และร้องขอความช่วยเหลือนะครับมีตำรวจมามีรอปภโรงเรียนมา
มีประชาชนแถวนั้นมาสุดท้ายจับครูได้แต่การแจ้งข้อกล่าวหาครูในคืนนั้น
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำเลาเพราะความผิดไม่ได้เกิดซึ่งหน้านะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้พาน้องเขาไปตรวจร่างกายผลการตรวจร่างกายเนี่ยก็คือมีร่องรอยในการถูกพยายาม
ข่มขืนกระทำชำเลาหลังจากเหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้วเกิดขึ้น
จนกระทั่งเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่งจะมีการย้ายครูคนนี้ออกนอก
ไปช่วยงานที่สำนักงานเขตฝ่ายการศึกษา
เพราะฉะนั้นหมายความว่าสามปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงหนึ่งกรกฎาคม
ครูคนนี้ยังอยู่ที่โรงเรียนนี้อยู่
ยังสอนนักเรียนอยู่ยังใกล้ชิดนักเรียนอยู่
และยังมีการละเมิดทางเพศเด็กอยู่เรื่อยมา
คือเราตั้งข้อสังเกตว่าหนึ่งมันน่าจะมีการปกป้องกันนะฮะ
โดยที่ไม่เอาผลประโยชน์ของตัวเด็กเนี่ยเป็นหลักนะครับ
และคือข้อตั้งข้อสงสัยก่อนเลยว่าทำไมช่วงแรกเมื่อสามปีที่แล้ว
ที่น้องเขามาแจ้งกับครูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมครูถึงไม่เชื่อ
ถ้าครูเชื่อตั้งแต่วันนั้นเหตุการณ์วันนี้ที่น้องถูกข่มขืนจะไม่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ที่น้องอีกหลายคนที่ถูกอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศ
ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่ดำเนินคดีไม่แจ้งความครูเนี่ย
มันทำให้มีน้องที่ตกเป็นผู้เสียหายเพิ่มมากขึ้น

แล้วโดนหนักขึ้น
ใช่ไงถ้าเกิดจัดการตั้งแต่แรกตั้งแต่ครั้งแรกที่เด็กไปบอกครูเนี่ย

แล้ววันที่ถูกข่มขืนเนี่ยมีชาวบ้านนะ ไปเห็นนะแล้วช่วยกันตามจับนะ

นี่นะฮะผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ก็เลยไปที่โรงเรียนฮะโรงเรียนวัดสะพานนะฮะ
โรงเรียนเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับเป็นพฤติกรรมของครูนะ
แต่ว่าคนที่เป็นผู้บริหารหรือว่าครูในช่วงเวลานั้น

แต่นี่เป็นโรงเรียนสถานที่ในการสอนหนังสือนะครับ
ก็ไม่ให้เข้านะฮะโรงเรียนไม่ให้เข้านะครับ
แต่พนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนเนี่ยบอกว่า
คือครูคนนี้ก็มีลูกมีเมียนะคุณเขียนมาสอน
ปกติโดยทั่วไปนิสัยก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละ

แต่มักจะมีนิสัยที่เปลี่ยนไปเวลาดื่มเหล้า

นะฮะเรื่องที่บอกว่ามีเด็กถูกลวนลามกว่ายี่สิบคน
ทางเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเขาบอกว่าเขาก็

คนข่าวก็ลงอะ คนในโรงเรียนก็รู้ว่าเป็น รู้รู้แต่ระบบราชการครูราชการไทยเป็นอย่างนี้แหละครับนะ ที่ผ่านมามีนักเรียนเคยมาแจ้งไหมมาบอกอะไรเราไหม มันก็มีมั่ง
แต่มันแต่มันเรื่องไม่ไม่มากขนาดนี้นะ ไม่มากขนาดนี้ มันแค่ ก็อาจจะเป็นเด็กอะไรธรรมดาแต่นี่ว่าพอพอคน
คู่กรณีอีกคู่หนึ่งเขามีเรื่องเขาก็โจมตี

ต่อห้าแล้วและครูนี้

ไหม นั่นไม่ใช่ไม่ได้ นิสัยของครูเขาเนี่ยเขาเป็นอย่างไร ครับ นิสัยของเขานิสัยของครูอะเป็นยังไง มันปกตินะครับ
อยู่กับเราปกตินะนิสัยก็

เป็นนิสัยส่วนตัวของเขานะ
ก็ตามมือข่าวแต่ว่าไอ้เรื่องเด็กเรื่องเด็กเด็กเด็กนักเรียนไม่ใช่ คือเขาเขาเขาอีกฝั่งหนึ่งเขาพอเขาไม่พอใจเขาโจมตีกันเหมือนกับแบล็กเมย์นะ เป็นอย่างนั้น อืมแต่แต่นักเรียนที่บอกว่า ยี่สิบ กว่าคนที่โดนลวนลามนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อีกฝั่งหนึ่งให้ร้าย อ่า ค่ะ
ถ้าฟังจากรอปภเนี่ยก็คือ เวลากินเหล้าเนี่ยนิสัยเปลี่ยนแน่นอน
แต่เรื่องที่ว่าเป็นยี่สิบกว่าคนเนี่ยอันนี้ ไม่น่าจะใช่ ไม่รู้จริงไหม
แต่ถ้ากับเด็กคู่กรณีเนี่ยเขาเคยมีปัญหากันแน่นอน
ถือว่าเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลสถาน
ราชการทั้งหมดในเขตนะก็ต้องขึ้นอยู่กับเขตคลองเตยนั่นแหละนะครับ
คุณอัชรวดีชัยสุวิรัติผู้มนวยการเขตคลองเตยนะครับ
ซึ่งดูแลพื้นที่นะฮะก็กำกับดูแลโรงเรียนในพื้นที่ด้วยนะครับ
เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยคงเป็นของกรทมนะฮะ

บอกกับทีมข่าวของเราว่าเรื่องนี้ต้องแยกเป็นสองส่วน
ก็คือหนึ่งส่วนที่มีการร้องเรียน
กับสองส่วนที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนครู
การตั้งกรรมการสอบนั้นเป็นกรณีของน้องที่ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
โดยขณะนี้ระหว่างการตั้งกรรมการสอบก็สั่งย้ายครูคนนี้ออกจากโรงเรียนแล้ว
ให้มาช่วยราชการที่สำนักงานเขต
กรรมการสอบสวนเมื่อช่วงบ่ายก็ไปพบพนักงานสอบสวนสอนอท่าเรือเจ้าของพื้นที่แล้ว
เพื่อจะขอผลการตรวจร่างกายเด็กมาประกอบการพิจารณาการสอบวินัยนะครับ
ผลการสอบวินัยนั้นจะเอาให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้
ส่วนที่มีการร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมของครูคนนี้
ท่านผอเขตคลองเตยคุณอัชรวดีบอกว่าก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาประมาณห้าปีแล้ว
แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ท่านยังไม่ได้มารับตำแหน่ง
แล้วพอมารับตำแหน่งก็เพิ่งมีการส่งเรื่องกลับมาเพื่อให้พิจารณา
ยืนยันว่าถ้าผิดก็เอาผิดแน่นะครับไม่มีไม่มีการช่วยเหลือใครอย่างแน่นอนครับ
มาทราบก็ต่อเมื่อมีการส่งข้อมูลกลับมาว่าให้มีการสอบเพิ่มเติม
เราก็เลยต้องตั้งกรรมการใหม่ ก็ไม่ใช่ชุดเดิม
เพราะชุดเดิมก็ไม่รู้ไปไหนแล้วก็เอาคนที่อยู่ใหม่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อยู่ระหว่างสอบอยู่ยังไม่รับรายงานว่าผลการสอบเป็นอย่างไร
ต้องเข้าใจระบบขั้นตอนราชการก่อนว่า หากไม่มีมูลยังไม่ได้ชี้มูลว่าเขาผิด
มันก็ยังยังทำอะไรเขาไม่ได้
อันที่สองคือถ้าผิดจริงคือน่าจะผลน่าจะทราบภายในสิ้นเดือนนี้แหละค่ะ
ต้องภายใน สามสิบ วันหลังจากที่เราตั้งกรรมการ

แต่ส่วนของเขตวินัยราชการมันมีอยู่แล้ว
ถ้าเป็นจริงอันตรายแน่นอนมันไม่ใช่เกิดคนนี้มันก็ต้อง
ถ้ามันเป็นพฤติกรรมที่ซ้ำซากแบบนี้เนอะ
มันก็จะเป็นอันตรายกับเด็กคนอื่นที่อยู่

มันก็คงไม่ไม่ไม่สมควรที่จะมีอาชีพนี้ต่อไป
ทางวินัยเนี่ยต้องรอผลสอบ

แต่ทางอาญาเนี่ยตำรวจเขาแจ้งข้อหาไปแล้ว

ทำชำราวอนาจารย์ทำร้ายร่างกาย
วันนี้เรายังตามหาตัวครูคนนี้ไม่เจอ

จากการตรวจสอบตั้งแต่แรกถือว่าผิดแล้วก็ตัดแค่เงินเดือน

แค่นั้นไงแล้วก็ระยะเวลาตรงนั้น
การสอบสวนที่มันทิ้งเวลานานเนี่ย
ความเสียหายมันเยอะมากจนแบบ

ก็คือสองรอบที่เขาต้องมีการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนอะไรกันเนี่ย

ก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าเราตามให้ครับ